ดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องของคนเมายาคุ้มคลั่งเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ารายนี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ
คุ้มคลั่งแล้วเอาปืนเก้ามิลลิเมตรไปยิงเพื่อนสนิทเสียชีวิต
โดยบอกว่าที่ยิงไปเนี่ยเพราะว่าเจ้าแม่สั่งค่ะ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
โอ้คุณผู้ชมคะเขายังมีอาการอยู่เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานบอกว่ากว่าตำรวจจะควบคุมตัวได้เล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ

ตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกของกำนันดังด้วยนะคะ
ตำรวจสภเขาย้อยได้รับแจ้งบอกมีคนถูกปืนยิงก็เลยไปตรวจสอบ
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอยู่ที่พื้นหนึ่งปลอกนะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนายวีรศักดิ์พรมแก้ว
ถูกยิงที่หน้าท้องด้านขวาบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายพรชัยบัณฑิตสมิทธนะคะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
แล้วก็เป็นลูกชายกำนันตำบลหนองปรง
พอก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์
หนีกลับเข้าบ้านที่อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตร
ตำรวจก็ตามไปที่บ้านเลยค่ะไปจับกลุ่มตัว
ก็ยังคุ้มคลั่งนะคะพูดจาวกไปวนมา

ไม่ได้ยิงคนแต่ยิงเป้าหมายตามคำสั่งเจ้าแม่
เจ้าแม่เนี่ยสั่งเข้ามาในหัวบอกลั่นไกลเลย
นางสมพรหอมกลิ่นซึ่งเป็นกำนันตำบลหนองปรงค่ะ

เคยมีประวัติติดยาบ้าเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา

เมื่อวานนี้ตอนเย็นก่อนเกิดเหตุ
พรชัยก็มีอาการแล้วล่ะพูดจาไม่รู้เรื่อง
คุยแต่เรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ

นายพรชัยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
หลังจากนั้นเธอบอกได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง

แต่ไม่ใช่นะคะไปยิงนายวีรศักดิ์
ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันด้วยค่ะ

ว่างั้นเถอะเราก็เออเออมั่งไม่เออมั่ง
เออมันก็แม่อะไรฟังไหมอะไรไหมเออฟังอะไรอย่างเงี้ย

มันบอกอะไรเนี่ยเออเนี่ยก้อนหินสามก้อนอะไร
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเรารู้ว่าไอ้นี่บ้าแล้ว